วันนี้เป็นดีเจนะคะเนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ
มาทำหน้าที่ดีเจแบบนี้เปิดเพลง
แล้วก็รับฟังปัญหาของบรรดาแฟนเพลงแล้ว
ยังต้องรายงานเรื่องของสภาพอากาศด้วย
วันนี้ขอเน้นที่ภาคใต้หน่อยนะคะ
เพราะว่าภาคใต้น่าเป็นห่วงจริง
จะเห็นว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
มีกลุ่มฝนที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้
ตลอดทั้งภาคเลยรวมถึงในทะเลอ่าวไทยด้วย
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักแบบนี้นะคะ

ปัจจัยแรกเลยยอมความกดอากาศต่ำค่ะ
หลังจากที่เราเจอเมื่อวานนี้ที่หัวเกาะบอเนียวประเทศอินโดนีเซีย
วันนี้เริ่มพัดขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อย

และจะส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกหนักชัดเจน
ในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเลยค่ะ
เตือนแบบนี้ฝนพื้นที่ภาคใต้ตกหนักมาหลายวันแล้ว
พอตกหนักแบบนี้ระวังนะคะ
ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะตามมาจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
ระมัดระวังกันนะคะแล้วฝนที่จะเกิดเกิดตั้งแต่นู้นค่ะ
ประจวบคิริขันยาวจนลงมาถึงนราธิวาส
ฝนเยอะแบบนี้คลื่นก็สูงตามไปด้วย
เริ่มตั้งแต่ประจวบคิริขันเลยค่ะ
มีความเป็นไปได้ว่าจะสูงถึงสองเมตร
และช่วงพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเป็นสีม่วงแบบนี้
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรนะคะ
การเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลย
จากพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นก็สูงเช่นเดียวกัน
ส่วนพื้นที่ภาคอื่นฝนลดน้อยลง
ความเย็นเข้ามาแทนที่และช่วงนี้เองค่ะ
ลมหนาวที่มาจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างแรง
เน้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ
ทำให้ช่วงเช้าอากาศเย็นมาก
แต่ช่วงกลางวันอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
เห็นไหมคะภาคอีสานหนาวจริง
พอบอกว่าพื้นที่ภาคอีสานหนาวหนาวแค่ไหน
ไปกันที่ผาหมออีแดงจังหวัดศรีสเกต

เขาบอกหนาวมากสิบเอ็ดองศาเซลเซียสเลย
และอุณหภูมิจะลดลงอีกด้วย
สุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนไปเที่ยวผาหมออีแดง

และตื่นตั้งแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์
คุณผู้ชมจะเห็นวิวทะเลหมอกแบบนี้
และเห็นพระอาทิตย์ดวงสีแดงแซมหมอกขึ้นมา

แต่ภาคเหนือเขาบอกเขาไม่ยอมหรอกค่ะ

ขอสามองศาไปเลยขอเย็นไปเลย
จุดนี้มีแม่คณิ้งด้วยค่ะ

บรรยากาศบนดอยปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ
ทิวทัศน์ยามเช้าสวยมาก
โดยเฉพาะกิวแม่ปาน
เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า

ไปได้แต่ภาคใต้ต้องงดไปก่อนค่ะ

ย้ำกันอีกครั้งค่ะพื้นที่ภาคใต้
น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพลัน
อ้าว ระวังกันค่ะ
คุณรัตนาคุณรัตนายังอยู่ในสายกับเรานะคะ
ขอเพลงเพลงที่ขอไว้อยากให้ดีเจเต้นด้วย